ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามกันต่อหน่อยนะฮะกรณีของป้าวิมลนะครับ
ว่ายายแอดนะครับวัยหกสิบห้าปีกับสามีที่บ้านเนี่ย
เป็นไข่แดงอยู่แถวบางบอน แล้วต้องมุดรูหมา อ่าจำได้พี่อุ๋ยเล่า
เพื่อจะไปหาหมอนี่เป็นข่าวไปตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ใช่ไหม
พี่อุ๋ยใช้คำว่าอะไรนะพื้นที่ตาบอด อ่า นั่นแหละ
เป็นที่ตาบอดนะฮะนี่แล้วต้องออกมาเนี่ยมุดรูกำแพงผ่าน
อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นโรงงานที่มาสร้างขนาดที่ดินแถวบ้านอยู่
เพื่อจะออกไปที่โลกภายนอกนะครับแต่วันนั้นมันก็มีกระแสตี
กลับมาอยู่เหมือนกัน หลังจากที่ติไปตามข่าวแล้วทำให้ทราบว่า
ที่ของป้าแกเนี่ย แกก็ประกาศขายอยู่สองล้านสี่ ค่ะ
ตามประเมินนะราคาประเมินแต่ก็จะขายสามล้านสี่ล้าน ค่ะ
ทางที่เขาเคยมีให้เดินลัดเลาะผ่านมาได้เนี่ยเป็นสวนตรงนี้เนี่ย
เมื่อก่อนเคยให้เดินที่หนึ่งเมตรแต่แกไปฟ้องแกจะขอสามเมตร
อืมกว้างขึ้น แล้วศาลก็ ยกฟ้อง อ่า ค่ะ
ทำให้เจ้าของที่ที่เคยให้เนี่ยนะฮะก็เลยอ้าวงั้นปิดเลยก็แล้วกัน
ไม่ให้ออกเลยก็แล้วกัน ที่หลังบ้านเป็นที่ของญาติพี่น้อง
ก็มีปัญหากันมาตั้งแต่โอ้โหรุ่นพ่อรุ่นแม่ ก็เลยออกไม่ได้อีก
นะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้มันก็มีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะฮะ
ว่าเออตกลงแล้วจะหาจุดลงตัวได้แบบไหนอย่างไร
เดี๋ยวจะให้ดูแผนที่แผนผังเพิ่มเติมอะนะ
เผื่อจะได้เห็นภาพกันชัดขึ้นว่าที่ของคุณป้าวิมลใจอารีนะ
มาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ
บ้านเนี่ยอยู่ที่ซอยบางบอนห้าแยกเจ็ดนะครับเขตบางบอนกรุงเทพนะฮะ
อ่าล่าสุดวันนี้
ยายแอดกับสามีนะครับก็คือคุณตาสง่านะครับ
อายุหกสิบห้าปีเหมือนกันลูกสาวด้วย
วันนี้ไปคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยนะที่โหนกระแสนะครับ
เราก็ไปตามมาเพิ่มเหมือนกันนะฮะว่าเออตกลงเป็นยังไงยาย
เป็นคงเป็นข่าวไปแล้วสื่อมวลชนเข้ามาดูเรื่องราวของยายเนี่ย
ความเดือดร้อนต่างเนี่ย มันพอจะมีทางออกไหมอ่า
ขอดูแผนผังที่ดินของยายแอดหน่อยได้ไหม
อันนี้นะฮะ คือถ้าไล่ไปเนี่ย
ขวามือเนี่ยนะฮะดูถนนสองข้างซ้ายขวานะครับ
จะเป็นถนนบางบอนนะครับถ้าแถบขวามือทั้งหมดเนี่ย

นะครับ ส่วนซ้ายมือเนี่ยจะเป็นถนนบางบอนห้าซอยห้า นะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะถ้าจะเดินทางเนี่ย
แล้วเข้าถนนเนี่ยมันต้องใช้ถนนบางบอนห้าซอยเจ็ด
กับถนนบางบอนห้าซอยห้าอยู่แถบซ้ายกับแถบขวานะครับ
ที่ดินของยายแอดหรือว่านางวิมลเนี่ยนะฮะแล้วก็นายสง่าเนี่ย
คือสีแดงนั่นฮะที่อยู่ด้านในเนี่ยเป็นตรงกลางเห็นไหม
เป็นไข่แดงอยู่ตรงนั้นนะครับ อ่าส่วนด้านบนสีเหลืองเนี่ย ค่ะ
เป็นของลุงสมุทรลุงสมุทรเนี่ยเป็นรุ่นหลานแล้วเป็นรุ่นลูกแล้วนะครับ
ความจริงเนี่ยที่เก่าแก่เนี่ยเป็นของในทวนนะครับ
แล้วมันจะมีโรงงานกั้นนะครับอ่ามีที่ดินที่อีกส่วนหนึ่ง
ที่เขาขายให้กับ ยายของพระไปนะครับนี่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
จนต้องมุดกำแพงกันนะฮะกำแพงที่นะฮะขุดดินลอดรั้วนะฮะ
เป็นจุดแดงทางเดินยาวมาตรงนั้นนะครับ
ทุกผู้ชมครับวันนี้นะฮะ ทางยายแอดเนี่ยบอกว่า
ที่ดินผืนนี้เดิมเนี่ยเป็นที่ดินแปลงใหญ่นะ
เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยมันคือยี่สิบสองไร่นะครับ
โทนกับยายจันทร์อันนี้เป็นรุ่นตารุ่นยายของยายแอดเลยนะ
แบ่งให้กับลูกสามคนนะครับก็มีลุงทวนนะครับ
ทวนก็แบ่งให้กับน้องสาวคือป้าเจียนอีกหกไร่
แล้วก็แม่เล็กแม่เล็กคือแม่ของยายแอดอีกหกไร่
มันเหลืออีกสิบไร่อยู่ในความดูแลของลุงทวนนะครับ
ลุงทวนป้าเจียนและแม่เล็กนะครับต่อมาแม่ของยายแอดคือแม่เล็กเนี่ย
ที่มอบที่ดินให้กับยายแอดเนี่ยนะฮะยายแอดก็เอาที่ดินเนี่ย
ไปขายฝากกับลุงทวนเนี่ยห้าไร่นะครับในราคา หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
แล้วก็เหลือเอาไว้อยู่เองเนี่ยหนึ่งไร่ ก็คือที่ดินที่เป็นไข่แดง
ในปัจจุบันนี่แหละนะครับ ทีนี้ที่เหลือมันก็รายล้อมด้วยที่ดินของญาติญาติพี่น้องนั่นแหละนะครับ
ยายแอดเองแกก็บอกแกก็ไม่มีเงินไปถ่ายถอนคืนก็ยอมให้ลุงทวนเนี่ย
แกยึดที่ไปเลยแกก็เหลือแค่หนึ่งไร่นะครับลุงทวนเขาขายที่ต่อฮะ
ส่วนหนึ่งก็ขายให้โรงงานแป้งนะครับ ส่วนที่ดินฝั่งขวา ที่บ้านของยายแอดเนี่ยตรงฝั่งขวาเนี่ย
เดิมเคยใช้เป็นที่ดินเดินเข้าออกไปถนนได้เนี่ยฮะเขาก็ไปขายต่อให้กับพระรูปหนึ่งนะครับ
ทำให้ยายแอดเนี่ยไร้ทางเดินเข้าออกมันเป็นที่ไข่แดงไปแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้ทางครอบครัวของยายแอดกับลุงทวนมีปัญหากันอีกด้วย ก็เลยทำให้ที่ด้านหลังน่ะสีเหลืองๆอะ อืม
ตอนนี้เป็นรุ่นลูกลุงทวนแล้วคือคือทางพี่สมุทรเขาเนี่ย ก็เลยมีปัญหากันอีกไปเดินผ่านบ้านเขาไม่ได้อีก
นี่เห็นไหมฮะ ปกติเนี่ยยายแอดเนี่ยเวลาเขาออกเนี่ยเขาจะออกทางที่ฝั่งสีชมพูเห็นไหม
เพราะตรงเส้นสีเขียวที่ล้อมอะที่ติดกับสีเหลืองด้านบนนะฮะ
เป็นโรงงานแป้งที่ลุงทวนเขาขายที่ไปให้แล้วนะยายแอดก็จะเดินผ่านที่สีชมพู
ที่สีชมพูในกรอบเนี่ยคือที่เป็นสวนมีร่องน้ำเนี่ยเห็นไหมฮะ
คือซี่สีชมพูนะในกรอบแผนผังนะ ปกติจะเดินผ่านไปแล้วก็ไปทะลุถนน
เห็นถนนอยู่ข้างหน้าใช่ไหม อ่า แต่ทีเนี้ยมันมีปัญหาเรื่องฟ้องร้องไง ค่ะ
ยายแอดบอกเมื่อก่อนเนี่ยเขาให้หนึ่งเมตรแล้วแกมองว่าโอ้โหมันแคบไป
อยากจะขอเป็นสามเมตรสุดท้ายเนี่ยมีทนงทนายมา
ซึ่งแกบอกความจริงเนี่ยยายไม่ได้ขอสามเมตรอยากจะให้เพิ่มเป็นสักเมตรครึ่ง
แต่ทนายที่มาทำเรื่องฟ้องในฐานะที่ที่ที่ต้องเป็นที่สาธารณประโยชน์ที่จะต้องแบบ
มีการใช้ทางร่วมกันเพราะว่ามันปิดกั้นอะไรไม่ได้อะไรอย่างนี้
ทนายบอกโอ๊ยฟ้องสามเมตรไปเลย เพราะเดี๋ยวเขาต้องมีการเจรจากลายเกลี่ย
แล้วก็ต่อรองกันสุดท้ายฟ้องไปฟ้องมา สารยกฟ้อง
เขาเลยปิดเลยจากได้เมตรหนึ่งเลยปิดเลยนะฮะเลยเดินต่อไม่ได้นะฮะ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงอีกฝั่งก็เป็นโรงงานแป้ง
แล้วมันมีหมามาขุดรัวไว้ไงขุดกำแพงไง
แกก็เลยต้องมุดกำแพงแล้วเดินเลาะโรงงานแป้ง
เพื่อจะไปทางถนน ค่ะ
และสุดท้ายเนี่ยวันนี้เนี่ยยายออสยายแอดก็บอกว่า
ไม่รู้ว่าเนี่ยเขารู้ข่าวแล้วจะทำยังไงเหมือนกันนะ
เกิดเขารู้ข่าวแล้วเนี่ยไม่ให้มุดทะลุไปนี่ก็ยุ่งเหมือนกันนะครับ
ส่วนด้านหลังฝั่งด้านหลังคือที่ของลุงสมุทรนะฮะ
ที่เป็นลูกของตาทวน ก็มีปัญหากันมาตั้งแต่โอ้โหนานแล้ว
เขาก็ไม่ให้ผ่านอีกนะครับที่ผ่านมาเนี่ยยายแอดบอก
ยายแอดกับลูกสาวเคยไปติดต่อขอเช่าที่
เป็นที่ดินฝั่งขวาตรงบ้านของเธอที่เขาทำเป็นสวนอยู่นะ
ความจริงเขาขายต่อให้กับ พระแล้วพระเขาให้เช่าที่ทำสวน
มีคนเช่าอยู่ แต่เขาให้ใช้หนึ่งเมตรนั่นแหละนะครับ
แล้วมันก็มีปัญหาเรื่องการฟ้องร้องกันนะครับ
ทนายยายแอดเนี่ยไปเขียนคำร้องขอใช้เส้นทางสามเมตร
เพราะคิดว่าศาลคงให้เจรจากลายเกลี่ย
เลยขอสามไว้ก่อนสามเมตรไว้ก่อน แต่กลายเป็นไม่ได้เลย
สุดท้ายสารยกฟ้องนะฮะคู่กรณีก็เลยเอา
งั้นปิดเลยก็แล้วกัน คุยกันไม่คุยไปฟ้องก็เลยปิดเลย
ยายแอดกับสามีเลยต้องนี่ฮะไปใช้รูที่สุนัขมันมาขุดเอาไว้ใต้กำแพง
ลุไปฝั่งโรงแป้งแล้วก็เดินไปถนนนะฮะ
ซึ่งไม่รู้ว่าพอเป็นข่าวแล้วเกิดเขาทราบข่าวเนี่ยจะมาปิดหรือเปล่า
ก็ยังไม่รู้นะฮะประเด็นที่ผู้เช่าที่ดินต่อจากพระนะฮะ
แล้วก็ญาติของเจ้าของที่ดินเนี่ยเคยให้ข่าวบอกว่าเอ้าเมื่อก่อนยายบอกจะขายที่
มีการมาประเมินราคากันเป็นที่ตาบอดนะฮะย่านบางบอนตรงนี้เนี่ย
ทางกรมที่ดินประเมินว่าราคาไร่ละสองล้านสี่แสนบาท
มีคนจะซื้อแต่ยายกลับไม่ขายยายจะขายสามล้านสี่ล้าน
ยายแอดบอกไม่จริง ไม่จริงนะความจริงแล้วคือไม่มีใครมาขอซื้อ อืมเหรอคะ
เชื่อว่าคงจะเข้าใจกันคลาดเคลื่อนมากกว่าเอาเป็นว่าตอนเนี้ย
ยายแอดบอกขอประกาศเลยละกัน พร้อมขายที่ ตาบอดผืนนี้ ค่ะว่า ขาย
ในราคาสองล้านสี่แสนบาท อะประกาศขายแล้วสองล้านสี่ ขอวอนให้ในทุนเจ้าของที่ดินรายรอบทั้งหลายนะ
อาจจะเป็นรายไหนก็แล้วแต่ หากอยากจะช่วยเนี่ยมี เมตตาเนี่ยอืม
ช่วยมาซื้อที่ดินตาบอดของยายหน่อย ยายจนปัญญาจริงไม่มีทางออกแล้ว

ก็บอกขายมานานแล้ว แต่เขาไม่เอา เออก็ขายแค่นั้น ในราคาสองล้านสี่นะ
แต่คุณจ่ายภาษีคุณเองนะแค่แสนกว่าบาทเอง

คุณแม่ยังมีความหวังยังไงอีกบ้างไหมกับการ

ทำไมทำไมถึงบอกอย่างนี้ว่าว่าต้องถึงเรื่องเป็นเรื่องกฎหมาย เพราะ มันต้องดื้อ

ก็มันดื้อก็มันไม่ให้อะ ถ้ากฎหมายไม่ลงประชาธรรมมันจะ
เราไหม อ่าแล้วทำไมทางออกที่หนึ่งเช่นว่าแลกที่กันหรือเราขายที่
หรือมาพูดคุยกันทำไมเราไม่ลองสามทางเลือกนี้ก่อนเลย
เขาคุยแล้วเรียบร้อยแล้วเขาไม่เอาอย่างเดียว
อ่ายังไงเนี่ยทีเนี้ยผมว่ามันจะยุ่งตรงที่ว่า
จะยุ่งกับพี่อุ๋ยจริงแหละ เกิดทางโรงแป้งเขาบอกเอ้ามามุดรั้ว
ใช่ มุดกำแพงเขาผ่านเดินผ่านแล้วเขาไม่ให้ผ่านนี่ยุ่งอีกเหมือนกันนะฮะ
ทุกผู้ชมครับอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมอายการอาวุโสนะฮะ
ท่านก็มาฟังเรื่องราวของยายแอดเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
อาจารย์ปรเมฆบอกว่าคือมันก็จะมีเรื่องที่ดูผิดปกติอยู่บางเรื่องอยู่เหมือนกัน
อย่างเช่นที่ทนายของยายแอดเนี่ยนะที่ว่าไปทำเรื่องให้อะ
แล้วต้องขึ้นศาลกันเนี่ยเอ๊ะการนัดเจรจากลายเกลี่ยระหว่างคู่ความเนี่ย
ถ้าสิ่งที่ครอบครัวยายแอดพูดเนี่ยตรงกับความจริงนะ
ที่ว่าสารนัดเบิกความเลยโดยที่คู่กรณีสองฝ่ายนัดมาคนละวันแล้วไม่เคยเจอกัน
เท่ากับว่าไม่มีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทกันเนี่ย ตรงนี้มันจะผิดปกติยังไงหรือเปล่า
แต่มันต้องไปดูทนายของยายแอดว่าเขานัดแบบไหนนัดคู่ความแบบไหนทำยังไงให้แพ้คดี
ให้สารท่านยกฟ้องนะฮะ ขณะเดียวกันตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มีทนายเข้าฟ่างนะฮะที่มาช่วยดูคดีต่อให้กับยายแอดแล้ว
ทนายคนแรกเนี่ยที่แพ้คดีเนี่ยเขาก็จบไปแล้วนะครับ
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่าต้องไปดูสำนวนที่ทนายคนเก่าเนี่ยทำเอาไว้
เดี๋ยววันศุกร์นี้จะไปดูสำนวนให้ก็คงต้องยื่นอุทธรณ์อะ
เพราะนั่นคือสารชั้นต้นนะฮะถ้าสารอุทธรณ์ยังยืนเหมือนสารชั้นต้น
ก็คงต้องต่อสารดีกายังไงจะพยายามช่วยหาทางออกให้
ตามคำแนะนำของอาจารย์ปรเมฆอายการอาวุโส
ก็คือเสนอให้คุณป้าแบบนี้ค่ะ ก็คือว่ามีการแลกที่
แล้วก็อ่าก็คือเป็นตัวกลางไปไปคุยให้กับคุณป้าค่ะ
ก็คือทางเจ้าของที่ที่ที่บอกว่าเป็นพระค่ะเป็นพระ
เป็นพระที่ที่ที่ปิดที่ของคุณป้าอยู่อะค่ะ แต่ ครับ
คุณป้าก็บอกว่าคือไม่รู้ว่าพระจะอยู่ที่วัดไหนอะค่ะ
ก็เลยตอนนี้ก็เลยยังยังสืบหาข้อมูลอยู่
อ่าขอดูแผนผังที่บ้านคุณยายอีกสักทีได้ไหม
เอาอันไหนที่ดูง่ายหน่อยนะฮะเอาขึ้นมาสักอันหนึ่งนะครับ
คือคำถามคือถ้าเกิดจะออกเนี่ยสีชมพูโซนสีชมพูเนี่ย
ที่ติดกับบ้านยายหรือที่เป็นสวนที่มีกรณีฟ้องกับเขาเนี่ย อันนี้เป็นที่ของคนอื่นเขาละ ที่ดินของยายของพระ ค่ะ อืม
ปหนึ่งที่พระท่านบวชอยู่แล้วก็มีการให้เช่าตอนนี้เขาเช่าทำสวนอยู่เขาไม่ให้ผ่านแล้ว อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นแนวเขียวๆล้อมรอบเอาไว้แล้วเป็นทางหมารอด
แล้วทะลุไปเนี่ยคือโรงแป้ง เป็นของคนอื่นเขาละ ก็คือ
เป็นของเอกชนเป็นของโรงงานเขาแล้วค่ะถ้าจะผ่านจริงเนี่ยผ่านได้เนี่ย
ไอ้ซ้ายมือของที่ดินตาบอดสีแดงเนี่ยมันเป็นหนองน้ำนะอ่ามันเดินผ่านไม่ได้หรอกมันโอ้โห
มันเป็นหนองน้ำอะนะ ต้องผ่านบ้านของพี่สมุทรเขา พี่สมุทรเป็นลูกของตะทวน
แล้วพี่สมุทรเขาให้ไหมล่ะเขาก็ไม่ได้ให้ไง คือยายแอดแกก็มีปัญหา
ตั้งแต่รุ่น รุ่นพ่อ รุ่น แม่ อันนี้คือบ้านญาติเลยนะบ้านพี่บ้านน้องบ้านเครือญาติ ใช่รุ่น รุ่นก่อนหน้า ใช่

คือพี่สมุทรเนี่ยวันนี้คุณจิรายุทธ์ผู้สื่อข่าวเราไปคุยด้วยอีกครั้งนะครับ
ความจริงติเคยไปคุยมารอบนึงนะฮะพี่สมุทรบอกที่บ้านผมตอนนี้ ทำเป็นอู่รถ
อู่ซ่อมรถทั้งรถบัสรถทัวร์
ดูเรื่องนี้แล้วจะทัวร์มาลงก็เชิญเลยเพราะทุกวันนี้รถทัวร์มาจอดอยู่แล้ว
ความจริงไม่ได้ปิดตายนะ ให้ยายแอดเนี่ยผ่านเข้าออกได้ อ๋อเหรอคะ
แต่เคยคุยกันว่ามันต้องเป็นเวลานะ มันไม่ใช่แบบเซเว่นอีเลฟเว่นยี่สิบสี่ชั่วโมง
คือจะมาเดินแบบโอ้โหตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงจะเข้าออกตอนไหนไม่ได้

ไหนจะรถของคนที่เอามาซ่อมอะไรเยอะแยะไปหมด
แต่ก็ไม่เคยมาตกลงไม่เคยมาพูดมาคุยกัน
แล้วมันต้องเอาให้จบด้วยว่าจะผ่านแบบไหนยังไง

มันจะเอายังไงเพราะนี่มันก็เป็นที่บ้านของเขาไง
ค่ะ กลางวันมันก็ลำบากเราทำธุรกิจรถอยู่เราซ่อมรถ

คือเราจะให้เขามาเข้าออกแบบนี้ทุกวันมันก็ไม่ไหว
มันมันคงเป็นไปไม่ได้นะบ้านเรามันสิทธิของเราอะ

กลางวันมันก็ลำบากเราทำธุรกิจรถอยู่เราซ่อมรถอยู่

เดี๋ยวขอดูภาพภาพพี่สมุทรบ้านพี่สมุทรใหญ่

อืม แล้ว

เนี่ยแกบอกนี่ต้องเดินผ่านตรงนี้เลย
ถ้าจะเดินผ่านแล้วไปทะลุถนนข้างหน้านู่น
แล้วแกบอกจะให้แกเปิดบ้านยี่สิบสี่ชั่วโมงไว้รอให้แกเข้าออกเหรอ

เพราะว่ามันก็ผ่านกลางบ้านเลยนะพี่อุ๋ย
เอาทีนี้ที่เดิมอะ
ก่อนที่ก่อนหน้านี้เขาเคยให้เดินผ่านเข้าออกได้หนึ่งเมตรใช่ไหม

เพื่อจะออกไปถนนอีกฝั่งหนึ่งบางบอนห้าซอยเจ็ด

คุณเกรียงศักดิ์วันนี้เราก็กลับไปคุยด้วยอีกครั้งนะฮะ

เกรียงศักดิ์แกยืนยันนะครับว่า
แกพูดจริงนะเรื่องการขายที่ดินของยายแอดเนี่ย

ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ยายแอดบอกอุ้ยไม่เห็นมีใครติดต่อขอซื้อเลย
แกก็ยืนยันเหมือนเดิมว่ามีคนขอซื้อ
แต่แกจะขายสามสี่ล้านไม่ขายสองล้านสี่ตามราคาประเมิน

เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแกบอกแกไม่ซื้อแล้ว

อ่าต่อให้ยายแอดจะขายอะไรยังไงเนี่ย

ส่วนพระเจ้าของที่จะให้ทางเดินผ่านหรือไม่ผ่านอะไรยังไง
เกรียงศักดิ์แกบอกว่าเอาเป็นว่าก็หลังจากจบสัญญาเช่าที่ของแกก็แล้วกัน
ซึ่งเราไม่รู้ว่าเช่าไว้อีกกี่ปี

แกก็ไม่พอใจแหละเนอะอยู่ดีก็ไปฟ้องอะ
คุณวันอยู่บำรุงนะฮะอดีตสสบางบอนพักเพื่อไทยนะครับ
วันนั้นก็มาดูเรื่องราวในพื้นที่นะครับ
แล้วก็บอกว่ามันก็ถึงชั้นศาลไปแล้วนะ
ช่วยได้เท่าที่ช่วยก็คือเรื่องความช่วยเหลือ

จะไปเจรจากับผู้เช่าที่คือพี่เกรงศักดิ์
แล้วก็พระเจ้าของที่อีกครั้งหนึ่ง
ว่าพอจะจะเอื้อเฟื้อหรือว่าให้ยายแอดเนี่ย
เดินผ่านได้สักเมตรครึ่งเมตร

จะได้ไม่ต้องไปถึงชั้นศาลกันที่ตอนนี้

ถ้าจะต่อชั้นศาลคือต้องไปอุทธรณ์แล้วก็ดีกาแล้ว
คือจริงก็อยากให้ไก่เกลี่ยตกลงกันได้เนอะพี่อุ๋ยเนาะ